สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่ลบบุรีมีหนุ่มวัยยี่สิบปีขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์ชนแม่ค้าขายปลาเสียชีวิตค่ะ
ที่ส่วนหนุ่มบิ๊กไบค์ได้รับบาดเจ็บติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.โคกตูมจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูตรวจสอบอุบัติ
เหตุบริเวณถนนสายลพบุรีอำเภอวังม่วง พบรถจักรยานยนต์สีแดงสภาพพังยับเยินอยู่กลางถนนห่างไปประมาณสิบห้าเมตรที่ริมถนนพบศพนางสาวเทียนทองมีพ่วงอายุสี่สิบห้าปี
แม่ค้าขายปลานอนคว่ำหน้าอยู่ข้างรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ซึ่งมีนายเชิดศักดิ์จิตหารอายุ ยี่สิบ ปี เป็นคนขี่และได้รับบาดเจ็บด้วย
จากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
เมืองต้นตำรวจจะทำการสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
เจ้าหน้าที่กู้ภัยวังโป่งรวมใจช่วยกันนำศพนายสุชาติพรมจิ๋วอายุ สามสิบห้า ปี
พนักงานอบตวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์

ตกลงข้างทางบริเวณถนนสายชนแดนวังโป่ง
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ชนกับต่อไม้ข้างทางและรถยังทับบริเวณลำตัวด้วย
ใบหน้ามีร่องรอยช้ำและเลือดออก
คาดว่าน่าจะกระแทกกับต่อไม้อย่างแรง
ด้านนายเสน่ห์จุ้ยเย็นอายุสามสิบหกปีผู้พบศพบอกว่า
เมื่อช่วงเช้าได้ออกจากบ้านมาวิ่งออกกำลังกาย
บนถนนสายดังกล่าวสังเกตเห็นป่าย่าล้มเป็นทาง
จึงวิ่งไปดูก็พบรถจักรยานยนต์ทับร่างคนอยู่
โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ซึ่งเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้
และไม่มีคู่กรณีจึงมอบศพให้ญาติ
บำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป

ชาวบ้านพากันมุงดูอุบัติเหตุ

ระหว่างสถานีรถไฟบ้านกะเปียด

อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทราบผู้บาดเจ็บคือนายวิชิตอ่อนช่วย
อายุ สี่สิบเจ็ด ปี สภาพศีรษะมีบาดแผลฉีกขาด
ก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบถามภรรยาผู้ได้รับบาดเจ็บทราบว่า
ขณะกำลังนั่งรถไฟขบวนสุราธานีสุไงโกลก
เดินทางกลับอำเภอชะอวดสามีได้ดื่มสุราด้วย
ถึงที่เกิดเหตุสามีเดินเข้าห้องน้ำ
พลัดตกลงไปได้รับบาดเจ็บ
จึงแจ้งนายสถานีรถไฟกะเปียดทราบ
เพื่อทำการช่วยเหลือดังกล่าว
จอทม เจ็ดสองหนึ่งชลบุรีครับ

เมืองดีเป็นหลักฐานสำคัญในการติดตามตัววินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เฉียวชนรถจักรยานยนต์อีกคันจนล้มได้รับบาดเจ็บ
ช่วงก่อนถึงวิทยาลัยเกษตรบ้านอำเภอ
ถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าสัตหีบ
ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
แต่ไม่จอดรถช่วยเหลือก่อนเร่งเครื่องขี่หนีไป
โดยมีผู้โดยสารนั่งซ้อนท้าย
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนางสาวพันธิยากลิ่นชวี
อายุ สี่สิบสอง ปีศีรษะแตกและแผลถลอกตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งรักษายังโรงพยาบาล
ยานสังวรารามวรมหาวิหาร
เรื่องต้นตำรวจทำการสอบถามพยานผู้เห็นเหตุการณ์
และจะตรวจสอบข้อมูลจากหมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์

เพื่อติดตามผู้ขับขี่มาทำการสอบสวนเพิ่มเติม
หากพบว่ามีความผิดก็จะดำเนินการต่อไป
ปิดท้ายที่คลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกวินาทีที่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

และมีรถเก๋งพุ่งชนเข้าอย่างจัง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายกรสินสหัสสขัน
ช่วงทางแยกหมู่บ้านกิ่งดาวอำเภอเมืองกาลสิน

ประสานกู้ภัยให้ช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บ
เป็นหญิงสองรายนำส่งโรงพยาบาล
ขณะที่คู่กรณีเป็นหญิงอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี
ยืนรอให้การเจ้าหน้าที่พร้อมให้การว่า
ขณะขับรถเก๋งมาจากสี่แยกเรือนจำ

ทำให้มองไม่เห็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ขี่ข้ามถนนมาจึงชนเข้าอย่างจัง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
อย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อดำเนินคดีต่อไป